สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นะคะ
จันทร์ถึงพฤหัสแน่นอนค่ะก็หลังรายการเคารพทงชาติค่ะ

ไม่ใช่หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
มั่วแล้วไหมส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติ
ที่หลังเราจะต้องคุยเรื่องอื่นก่อนเข้ารายการไงเธอ
เนี่ยคุยกันแบบช่วงเฉกมันเป็นความรู้รอบตัวที่เราควรจะต้องรู้

คุยกับเราได้นะคะ ส่งไลน์มาไทยรัฐ Official

บางคนถามว่าคุณหนุ่มกัญชัยไปไหนตั้งแต่เมื่อเช้านี้
คือเมื่อช่วงบ่ายเขาก็โทรมาว่าเขาเนี่ย

อาการของเขาตอนนี้น่าจะดีขึ้นเพราะเมื่อเช้านี้ตอนตีสองเขาก็ไปโรงพยาบาล
หนุ่มเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าอาการป่วยครั้งล่าสุดนะฮะเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมาก็แน่น
หน้าอก แล้วก็หัวใจของเขาเนี่ยเต้นผิดจังหวะแล้วอยู่
ดีก็วูบไป ป๊อกป๊อกคลืด ยกอะไร ทำไมเขาไม่ให้ยกออก น่าจะยกออก
แน่นอก ก็ต้องยก ออก ยก อ๋อคุณจะเป็นใบเตย นางจะเป็นใบ เต ย โอ้ ตกใจ ตามไม่ทันเลยงง เนาะ นาง นางหายใจไม่ออกพี่ อ่าแล้วยัง ไงต่อคะ ก็เลยต้องไปส่ง
แล้วก็นางก็วูบไปคนที่บ้านก็เลยส่งเขาที่โรงพยาบาล

แล้วก็ขอให้นางรอดูอาการสัก สามสี่ วันนี้ก่อน

แต่ก็ตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว นะฮะ ยังสิยังไม่ตายเขาก็วันนี้มีข่าวรู้สึกจะ เนาะ แล้วก็กลับวัด ยังอยู่บ้านอยู่ค่ะ

มาจากที่นี่เอนเตอร์เทนเนี่ยนะฮะเขาบอกยังไงผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ cancel รายการทุกรายการที่ผมเป็นพิธีกร แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเออ รายการข่าวใส่ไข่เมื่อเช้านี้เขาก็ cancel ไป มาโทรมาบอก ค่ะ
กี่โมงนะแองจี้ตีสองเหรอตีสองแล้วก็รายการทุกรายการวันนี้เขา cancel หมดอาการล่าสุดตอนนี้หนุ่มกรรชัยได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็รักษาตัวเป็นที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากไม่ดีขึ้นก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลอีก นะฮะก็การรักษาจริงๆต้องกลับไปใหม่ใช่ไหม มิน่าที่เขาบอกเขาปวดหัวจี๊ดๆมาหลายวันที่ผ่านมา

เขาน่าจะหาเมียเป็นหมอสักคนหนึ่งได้แล้วนะ หาอีกคนหนึ่ง ก็แล้วมันจะเป็น seasoning เธอ Seasoning ว่า เป็น seasoning เลยเหรอ
ใช้งานเยอะไป ไม่รู้อะคือพี่หนุ่มเป็น
คนที่วิตกจริตอย่างพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยอย่างพวกเรานี่จะ
ตกจริตแล้ว แต่เราก็อย่างว่าพี่ม้าเราไม่ได้มีลูกมีเมียไง เขาคิดเยอะเขาก็พูดตั้งแต่ตอน

ถูกแล้วทำไมเขาไม่ออกกำลังกาย
เออไม่แป๊บเดียวเอาสองวันจบ

แล้วแต่เป็น season อย่างช่วงนั้น seasoning บ้านหมุน
ก็เดี๋ยวก็จะหายตอนนี้หัวใจเต้นผิดจังหวะ
เดี๋ยว หัวเราะอะไรคะแองจี้

พี่ถ้าสมมุติบางทีถ้าเราป่วย

แก่ อ่าต้องบอกตัวเอง พบแพทย์ พบแพทย์พบแพทย์ คือคือตอนนี้คุณแม่ต้องให้

ตอนนี้พี่หนุ่มเป็นยังไงเพราะติดต่อพี่หนุ่มไม่ได้เลย
เขาก็มาบอกเหมือนประมาณว่าเขาก็เริ่มฝากรายการแล้ว
ถ้าสมมุติไม่ไม่ไหวจริงเขาคงจะต้องมา
ผลัดเปลี่ยนกันทำรายการให้เขากันก่อน

ฉันโทรไปเขาก็ไม่รับ เออเขาก็นอนอะ
ก็เขาจะไม่ได้รับโทรศัพท์ไง เออแหมเนี่ย
กันเลยเนาะประหนึ่งว่าแดดอยู่ไหนก็บอกทั่วประเทศ
ไทยก็จะเป็นอยู่อย่างนี้กรม อุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าทั่วไทยนะยังมีฝนตกกรุงเทพเนี่ยยังตกอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมา จนถึงช่วงค่ำมรสุมยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดาอืมอืมค่ะ
มันภาคใต้อ่าวไทยคือทาง

เขาพยากรลักษณะอากาศทั่วไปพยากร๒๔ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
บริเวณประเทศไทยตอนบนก็คือภาคเหนือ

โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ส่วนตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นฝนจะลดน้อยลงนิดนึง
แต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
แล้วก็ฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ด้วย
สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีฝนตกหนักบางแห่งช่วงบ่ายถึงค่ำนะฮะ
ลักษณะสำคัญของอุตุนิยมวิทยาคือร่องมรสุมพาดผ่านตอนล่าง
ของภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
ภาคใต้อ่าวไทยลักษณะเช่นนี้เนี่ยเอาง่ายเราอาจจะไม่เข้าใจที่เขาพูดมา
มันจะทำให้มีฝนตกหนักในระยะนี้
ซึ่ง หกถึงเก้า ตุลาคมตอนนั้นเราประกาศกันไปตั้งแต่ สองถึงเจ็ด ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วพี่ก็บอกถึงประมาณวันที่เก้านะครั้งที่แล้วที่พี่พูด
นี่คือซีซั่นแรกให้เรารันทรูให้เราเตรียมตัวกับฝน
เพราะของจริงเนี่ยหลังจากเจ็ดมันก็จะมา
เมื่อ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย
ได้ทวี กำลังแรงคือความกดอากาศต่ำเนี่ย
ฟิลิปปินส์มันทวีกำลังแรงขึ้น
ตอนกลางแล้วก็ชายฝั่งทะเลจีนเนี่ยในช่วงวันที่หกถึงเก้า
ก็ดูว่าในระหว่างนี้มันจะเกิดขึ้นมันจะมีผลกระทบอะไร
มาถึงประเทศไทยหรือเปล่ากรุงเทพนะฮะร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ยังมีโอกาสฝนตกหนักอยู่ตั้งแต่บ่ายถึงค่ำ
อุณหภูมิเห็นไหมฮะต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา
แล้วมันก็ไปถึง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสก็ถือว่าไม่ร้อนมาก
คำถามคือว่าน้ำจะท่วมไหม
ทุกคนกลัวหมดว่าน้ำจะมาถึงกรุงเทพจะน้ำท่วมอีกไหม
นายกเขาบอกว่าโอเคตอนนี้มันก็บางพื้นที่นายกเขาก็ยอมรับตรงว่า
มันยังควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศ
ซึ่งบางทีมันก็ยังคาดคณีไม่ได้ว่ามันจะท่วมเปล่า
แต่คงจะไม่หนักเท่าปี
ซึ่งกรมชนประธานก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง
ซึ่งเขาออกมายืนยันว่าควบคุมบริหารจัดการน้ำเนี่ย

ที่จังหวัดชายนาฏตอนนี้สถานการณ์ยังเป็นปกติ
มั่นใจว่าถ้าสมมุติชายนาฏมาเริ่มท่วม
มันก็จะเริ่มลงมาเรื่อยมันจะถึงกรุงเทพมหานครนะฮะ
เมื่อวันนี้ควบคุมสถานการณ์ที่ชายนาฏได้แล้วเนี่ย
โอกาสที่จะท่วมในกรุงเทพเนี่ยมันไม่กระทบแน่นอน
ซึ่งรองอธิบดีกรมชนประธานเขาบอกว่า
ปริมาณน้ำจากพื้นที่ภาคเหนือที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพญา
จังหวัดชายนาฏขนาดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งเป็นปริมาณอยู่ในระดับปกติ
แล้วก็ควบคุมบริหารการจัดการน้ำได้นะฮะ
ขณะที่ปริมาณใต้เขื่อนเจ้าพญาเนี่ย

ก็จะลดระดับลงเพราะว่ามีโครงการแก้มลิงไงพี่

มีแก้มลิงแล้วก็พื้นที่รองรับน้ำทำให้ปริมาณน้ำเนี่ย
ที่จะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครเนี่ย
จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ถูกต้องไหมครับเมื่อมันจะเข้ากรุงเทพ
เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งเขาก็ยืนยันเลยว่าไม่ส่งผลกระทบพื้นที่กรุงเทพ
เพราะปริมาณน้ำที่จะส่งให้กับให้น้ำท่วมกรุงเทพได้เนี่ย
มันจะต้องมีปริมาณมากกว่า สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ณวันนี้มันเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
เพราะฉะนั้นยังได้อีกครึ่งหนึ่ง
แต่กรมชนประธานก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ปริมาณน้ำในปีนี้เราอย่าไปตื่นตนก
เขาบอกว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แต่มากกว่าเมื่อเทียบกับที่ผ่านมา
จึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่ายังบริหารจัดการน้ำได้ปกติ

เพราะจริงแล้วเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ชุมชน

ให้เตรียมน้ำไว้ในแก้มลิงเพื่อใช้ในหน้าแรงปีหน้าด้วย

อีกหนึ่งข่าวเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่บ้างดีกว่านะคะ
บอกว่านายกก็จี้เรื่องการคมนาคม
หรือกฎหมายเพิ่มโทษเมาแล้วขับ

เวลาถ้าสมมุติคุณขับรถแล้วคุณดื่มแล้วคุณเมา
คุณถูกจับถูกไหมคะหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย
กำลังหารือกันถึงแนวโน้มเรื่องของการปรับแก้กฎหมาย
เพิ่มโทษกับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถ

ก็โดนทั้งคู่ อืม อืม
เขาบอกว่ามีการออกใบอนุญาตการขับรถนั้น

ข้อที่หนึ่งเลยเพิ่มความเข้มงวด
การออกใบอนุญาตขับรถในหลักการ

คือใบขับขี่หลังจากนี้ต่อไปจะเข้มงวดมาก

เดี๋ยวนี้ต้องสองวันสามวันแล้วกว่าจะได้หนึ่งใบที่ได้มา
คือเพิกถอนใบอนุญาตครอบคลุมรถยนต์ส่วนบุคคล
บังคับให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งในรถยนต์

เคยมีโอกาสได้นั่งรถบัสล่าสุดที่ไปเกาหลีมานี่
คือคนขับรถต้องเดินสำรวจก่อนออกเดินทาง

แม้กระทั่งนั่งหลังสุดยังต้องคาดเข็มขัดเลย

ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังคุยเรื่องการขับขี่อันนั้นไปดูทางนู้น
เดี๋ยวเอาเบรกหน้าเบรกหน้าอย่าวอกแวก
ข้อที่สี่เพิ่มอัตราโทษให้สูงขึ้น
และเพิ่มบทกำหนดโทษผู้ขับรถยนต์
โดยไม่ได้รับแบบนี้คือถ้าไม่มีใบขับขี่หลังจากนี้ไปเนี่ย

ข้อต่อไปก็คือเจ้าของรถหรือคนขับรถยินยอมให้ผู้ที่ไม่มีอนุญาต
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ
หรือไม่มีใบอนุญาตเสร็จปั๊บ
หรือว่ามีแค่ใบอนุญาตขับขี่มอเตอร์ไซค์แต่มาขับรถยนต์

เจ้าของรถถูกจับด้วยนะคะไม่ได้นะจ๊ะอะไรแบบนี้
คือนายกเองก็บอกว่าให้ไปดูว่าต่างประเทศเขามีกติกากฎหมายอะไรกันบ้าง

ส่วนการขับรถเร็วเกินกว่าที่กำหนดก็มีการแก้ไข
ก็คือให้ลดความเร็วในเขตเมืองให้ในอัตราที่มันเหมาะสม
แล้วก็เพิ่มอัตราโทษสำหรับผู้กระทำความผิดให้มันสูงขึ้นด้วยนะคะ

ข่าวที่น่าแปลกมากเลยทีเดียว

เรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่า

อาซาฮาชีลาฮา

บุตรสาวของสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบิน อับดัลอาซิสอัลซาอุด
ซึ่งเป็นกษัตริย์ของซาอุดีอาราเบียถูกกล่าวหาว่าพระองค์ก่ออาชญากรรมไว้ที่กรุงปารีส

พระองค์เนี่ยทรงสั่งให้เขาให้เขาเนี่ยไปฆ่านักออกแบบก็คืออากิเต็กภายใน

ที่ทำงานให้กับพระองค์

และยังกล่าวอีกว่าคนนี้ไม่สมควรมีชีวิตอยู่

ก็ไม่อยากให้เห็น

นักออกแบบภายในผู้ไม่เปิดเผยชื่ออายุประมาณ ห้าสิบสาม ปีนะ
ก็บอกอย่างนี้ถูกทำร้ายร่างกาย
จับขังเอาไว้อีกสี่ชั่วโมง
แล้วจึงปล่อยตัวมาเพราะว่าแทนที่จะฆ่าเจ้าหญิงฮาซา
ก็บอกว่าให้ทำโทษในลักษณะแบบนี้และลงไปจูบพระบาทของพระองค์
ตอนนี้เนี่ยบอดี้การ์ดของเจ้าหญิงเนี่ยก็ถูกจับกลุ่ม

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเขาเป็นคนไปทำร้ายร่างกายอาคิเตะ

มขู่ด้วยอาวุธและลักพาตัวโดยเขายืนยันว่าขณะเกิดเหตุนั้นเจ้าหญิงได้อยู่ในเหตุการณ์ตลอด

ต้องทำนะจะไม่ทำฉันจะไม่ยอม

ทนายความของบอดี้การ์ดก็เลยออกมาโต้แย้งนะฮะ
ก็โดยอ้างว่าที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีผู้อยู่อาศัยเนี่ยในตอนนั้นก็ประมาณสัก ยี่สิบ คน นะ อืม
แล้วเสร็จแล้วดังนั้นก็จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเกิดเรื่องราวแบบนี้

ที่ไม่มีใครทราบเรื่องด้านตำรวจตุลาการรายงานว่าการที่นักออกแบบถ่ายภาพ
ใน จะถ่ายภาพผลงานของเขาเอาไว้เป็นผลงานก็เป็นเรื่องปกติ
แต่คุณรู้ไหมนักออกแบบคนนี้นะเขาออกมาถูกปล่อยตัวมาเขาก็เลยไปฟ้องศาลนะ
ไปฟ้องเลยแล้วเขาต้องการเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา
ไม่ว่าอุปกรณ์อะไรต่างทั้งหมดทั้งปวงและค่าตัวที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้อีก
หมื่นยูโรสองหมื่นยูโรก็เป็นเงินเท่าไหร่สี่
ตอนนี้สามสิบเท่าไหร่ตอนนี้ยูโรสามสิบเจ็ดป่ะ

ก็เกือบแปด

แต่ผลปรากฏว่าทางสถานทูตบอกว่า ไม่มีความคิดเห็น
ก็เงียบไว้ก่อนดีกว่าพูดไม่ออกจบข่าว

นี่แต่ท่านผู้ชมดูภาพนี้อาจจะตื่นเต้นมากกว่าเจ้าหญิงซาอุขึ้นหน่อยได้ไหม

พวกดาราช่องเจ็ดเขาไปเที่ยวไหนกันแองจี้เธอ
ที่มีพี่เวียมีมาริโอมีเคนไปใต้ไปใต้กัน
เขาไปใต้กันใช่ไหม อ๋อไอ้เนี่ยลินลินอะไรนะเหรอ

เดี๋ยวเรามีภาพเด็ดท่าโดดน้ำขึ้นไหนไม่ทัน
นี่ ไหนขอดูหน่อยสิ
มีแต่รูปแองจี้นะคะหนูเดี๋ยวแป๊บนึง อะยัง ไม่ยังเป็น เดี๋ยว
นิดนึงต้องค่อยปล่อยค่ะ อ๋อเพราะอะไรคะหนู
นิดนึง นี่ คุณม้าเราจะถามท่านผู้ชมว่า
คุณสังเกตจุดไหนของภาพนี้
พูดได้คำเดียวว่า มหึมตะลำ

เดี๋ยวช่วงหน้าปาเต็ด ก่อนโอมหึมตะ
สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดังใจ

เรื่องของคิมคาเดเชียนถูกต้องเลย
ที่เหตุการณ์โจรเข้าไปโจรกรรม
วัญเสียขวัญหนีดีฝ่อเลยทีเดียว ตกใจมากเลย เออ ตกใจเหรอ นี่เขาเขียนว่ากลัวโจรจะข่มขืน

กฏว่า เซ็กซี่ไงใครๆก็ ไม่สนใจอนูอนูอนูอนูอนูอนู เอ้าตามหาเพชรซะงั้น เขาไม่สนใจนาง แต่คน อ๋อเขาตามหาแหวนเพชร นางก็คงจะโกรธแล้วทำไมไม่ข่มขืน
นางก็เลยต้องเอาเพชรให้เขาไป

เขาต้องการมาเอาเพชรไง เห็นเห็นสะโพกแล้วตกใจ
โอ้ my god หรือว่าตอนแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้า
คือกำลังจะอาบน้ำคงหน้าคงสด ออกคงเช็ดออกหมดแล้ว
ไม่หรอกเขาทำมาขนาดนั้นนะนั่งไม่น่าเกลียดหรอก สวยนะ
คงสวยแหละ เขาทำหน้ามาแบบว่าสุดฤทธิสุดเดชแล้วจะบอกให้
ก็เลยอย่างนี้เลยอย่างที่คุณรู้นะ
เสร็จแล้วผลปรากฏว่าอดีตเนี่ยบอดี้การ์ดของคิมเนี่ย
ก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปารีสเมื่อสองวันก่อน
ผ่านรายการวิทยุว่าเธอเนี่ยไม่ปลอดภัยเพราะการคุ้มครองหละหลวม
อีกทั้งโจรที่มาปล้นอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัว

โจรกรรมครั้งนี้เนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
อาจจะมีคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นแขกที่มาพักหรือคนที่ของทางโรงแรมก็ได้
เพราะพวกเขาเนี่ยบุกเข้ามาในห้องของเธอเมื่อกาดออกไปแล้ว

แถมยังรู้ด้วยว่าเธอเก็บเครื่องเพชรเอาไว้ที่ไหน
มันเป็นโอกาสที่เหมาะเหม็งเลยทีเดียว
ก็รู้สึกประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ
หนาพอ สรุปนางนอนโรงแรมหรือนอนบ้านเช่า
นะมันก็จะเป็นแบบว่าที่นั่นเนี่ยมันก็จะเป็นตึกตึกเก่าเนี่ย
ในลักษณะแบบนี้จะมีทั่วไปในกรุงปารีส
บางอย่างเขาก็ทำเป็นให้คนให้เช่าบางอย่างก็ทำเป็นโรงแรม

มันมีแต่ห้องมีแต่ห้องสวีทอย่างเดียว
มีแต่ห้องสวีทอย่างเดียวใช่ก็จะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
แล้วก็จะดูสวยงามมากมายเลยเจ๋ก็นางก็ไปพักแบบนี้
แล้วก็ที่นี่มันจะมีทางเข้าทางออกอะไรอย่างนี้เยอะมากมาย
เหมาะมากสำหรับคนดังที่ไปอยู่แล้วมันจะมีการหลบได้ไง
เพราะเขาบอกว่ามีทางออกเยอะใช่ไหมคะ ใช่ประมาณนั้นนางก็ไปอยู่ที่
มีที่เข้าออกเยอะหลบไปหลบมาอีโจรก็เลยหลุบเข้าไปได้เลย
แต่ฉันคิดว่าต้องต้องมีเป็นไส้ศึก เป็นคนที่อยู่ข้างในต้องรู้อะไรกัน นะ แน่
อีกหนึ่งข่าวเป็นความน่ารักของคุณณเดชน์ค่ะ
เมื่อวานก็มีโอกาสได้เจอเขาเพราะว่าไปดูหนัง
แล้วก็เจอคุณณเดชน์ที่ห้างสรรพสินค้าเห็นหน้าหนูแวบเดียวเอง
ยกมือไหว้สวัสดีครับ น่ารักมากจริงๆเขาไม่เคยร่วมงานกันเลยนะคะ น่ารัก
ตัวพี่ม้าเองก็เห็นมุมน่ารักของณเดชน์ตอนไปทำงานด้วยกันเนาะ
เห็นจะขยับเก้าอี้ทีวิ่งมาช้อนเก้าอี้ให้พี่ม้าเลย
คนที่แบบว่าตัวเห็นมาตั้งแต่ยังไม่เป็นดารา ตั้งแต่อยู่ บ้านเออะ มัน เป็นเด็กอย่างนั้นตลอด ไม่แปลกที่เป็นซุปเปอร์สตาร์หรอก ไม่แปลกเลย จริงๆ เอออืม แล้วเขาก็ ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม จริงน่ารักมากคือเราได้ เห็นความน่ารักอ่อนโยนของคุณณเดชน์เนี่ยบ่อยๆกับการที่คุณแม่นะคะคุณแม่ แก้วก็ลง อินสตาแกรม ถูกถูก แม่แก้ว
อยู่แล้วเรื่อยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่าเขาซื้อรถเข็นไฟฟ้าให้คุณพ่อแล้วก็แบบใช่เนี่ยจะได้สะดวกคุณพ่อจะได้เดินไปไหนมาไหนได้สะดวก
ล่าสุดคุณแม่แก้วก็ได้ถ่ายทอดภาพความน่ารักของคุณณเดชน์ที่มีต่อคุณพ่ออีกหนึ่งนะครับ
เป็นแบบโมเมนต์การคุยกันระหว่างพ่อกับลูก
คือเขาบอกขณะที่ก่อนลูกจะมาถึงเนี่ยแม่ก็ถามป๊าป๊าว่าเราเดินไปขึ้นรถไหมคะ
ป๊าป๊าตอบว่าขี้เกียจแล้วดีแล้วไม่เอาอะไรแล้ว

พร้อมกับกล่าวคำว่าคมบังว่าป๊าป๊า
แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงขานรับดังจากป๊าป๊าว่ะ
ให้อืมคมบังวะ
แล้วก็ยิ้มรับกับที่ลูกก็โค้งก้มลำตัวสวัสดี

คือเห็นแล้วแบบความรู้สึกของป๊าป๊าก็ย้อนไปถึงความทรงจำขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วพ่อเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า
จริงแล้วเป็นวิศวะไฟฟ้าซึ่งก็มาทำงานในเมืองไทยนี่แหละ
วันดีคืนดีก็เกิดในโปรเจกต์งานก็ไปโดนไฟฟ้าช็อตไงตัวเอง
ไฟฟ้าช็อตจนพ่อเขาต้องเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคืออะไรรู้ไหม
แม่แก้วแม่แก้วเขาก็ดูแลเขาดูแลก่อนที่จะเป็นณเดชน์เป็นณเดชน์อย่างนี้นะ
เขาก็ดูแลพ่อคนนี้มาตั้งแต่อยู่ที่ขอนแก่นเป็นเรื่องเป็นราว
พ่อเขานุ่งกางเกงเอวต่ำลงมานี่ มันจะถึงอกแล้วอะ ทำไมอะ
ซึ่งนี่ทุกวันนี้ตั้งแต่เขาดูแลดีขึ้นเขาใช้ทั้งหลักธรรมะ
คือมันลืมไปหมดเลยความทรงจำคือหลังจากที่โดนไฟฟ้าช็อตอย่างแรง

มีอยู่วันหนึ่งที่เขาบอกว่าพ่อเขาขอกาแฟกินได้
เขาดีใจกันมากเลยนะเพราะเหมือนว่าพ่อความทรงจำช่วงนั้นมันหายไปแล้ว
คราวนี้พ่อเขามาขอตั้งแต่ดูแลกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย

นิดนึงคำถาม ต้องการจะถามคุณไอ้มาร์ทคุณสังเกตอะไร อีกแล้ว

นะ ทำไมเขาเป็นผู้หญิง หนูมองข้างหน้าก็ได้อะ มองข้างหน้า ขนอะไรคะจุกุแร้เหรอขนจุกุแร้ใช่ก็มันก็น่าจะมองขนจุกุแร้ไหม มอง ฉันมองขนฉันมองขน
แล้วพี่มองอะไรกันนะคะ คุณไอ้ม้ามองอะไรคะ
ต้นมะพร้าว ต้น ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีต้นมะพร้าวอ๋อ

ม้ามองอะไรนะต้นมะพร้าว เจ็บปวด ตรงม้ามองต้นมะพร้าวม้า มองต้นมะพร้า

ขึ้นมา ถูกค่ะ โอ้จะได้เห็นชัด ๆแล้วเห็นอะไรตกลง เขาไปกับเพื่อนเต็มเลย ซึ่งก็ไปกันเยอะนี่ เห็นมี มีตาวีวี

เหรอมี มีมาริโอ ที่เห็นนะมีเคน มี ไม่ใช่ล่าสุด ฉันเห็นมีทาราคงทาราเขตกันด้วยนี่ แก๊งมอเตอร์ไซค์มีทาราเขต ไปหลายรอบแล้วอ๋อนี่แก๊ง

ให้รุมกินโต๊ะ โอ้ ยัง

เขาไปนอนไหนกันเนาะเธอเนาะ
ก็ไม่รู้ล่ะแต่อยากเป็นโต๊ะที่นั่น จริงเหรอ?
โพสต์ท่าน้ำสุดเท่เฟี้ยวฟ้าว
ถ้ามันเป็นอะไรสรุปไปสังเกตที่ไหน

คือต้องยอมรับแฟนเพจใต้เตียงดาราเนี่ยเยอะเหลือเกิน
แล้วก็บรรดาแฟนคลับดันไปโฟกัสที่จุดอื่น
พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวเวียกันรัวเลยว่า
ข้าวหลามพกไปที่สระว่ายน้ำทำไม

ใส่กะทิด้วยใส่กะทิ ต้นมะพร้าวชัด
ใช่ไหมเขาบอกว่าสงสัยพกข้าวหลามไปกินในสระว่ายน้ำด้วยเหรอ
แล้วคิดดูสิมะพร้าวยังไม่ได้คันออกมาเป็นกะทิเลยเป็นลูก
นี่ไงคุณอยากกินกะทิใช่ไหม
เห็นภาพเลย คนอย่างคุณยังอยากกินอยู่อีกเหรอ?
ฉันก็ไม่ยังไม่นิพพานนะ

รักษาพรมจันทร์มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตรงเลย กี่ปีแล้วที่พี่เป็นพรหม บ้านะอายค่ะ
จรรย์มาอย่างนี้ สามสิบแล้วมั้ง เออเลยจริงเหรอ พี่ม้าเป็นพรหมจรรย์มาสามสิบ
พี่ม้าแต่ว่าพี่ม้าก็ดูเฉยใช่ไหมคะอันนี้

ไม่มีหรอกถูก ไม่ไม่ไม่

คุณลดจริงเลยเนอะคุณไม่หิวแล้วเหรอ
เมื่อกี้ที่ฉันส่งรูปเด็กให้คุณก็ไม่หิวเหรอ

งั้นต้องฟังเรื่องนี้แล้วแหละหนูว่า มีสามีอีกแล้ว โถสามีมโนไปเอง ชื่อป้องอะ

ไอ้แก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม

หรือแม้แต่วัยรุ่นอย่างพวก

จัดที่มหาวิทยาลัยรังสิต
สร้างสรรค์โดยกรมอนามัยสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์
กระทรวงสาธารณสุขครับกับโครงการยังเลิฟรักเป็นปลอดภัย
โครงการนี้มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย

เพื่อให้เยาวชนมีความรู้
ที่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกต้องปลอดภัย
แล้วก็ลดปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงด้านเพศสัมพันธ์
การตั้งคันไม่พร้อม

รวมไปถึงกิจกรรมสนุกสุดมันมากมายเลย

เลือกคุมให้ดีเลือกได้ที่ฮอร์โมน

และก็รางวัลมาแจกมากมายอีกด้วยนะคะ
ทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรักเป็นปลอดภัย
สามารถร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกับกิจกรรม

เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
นางเอกสุดข่าวชอบสร้างข่าวให้ตัวเอง

อีกคนนึงเป็น นี่มันเอ๋อนะคะมันไม่ได้แบ๊วนะคะ

อันนั้นดุไปค่ะคุณแม่ หลัง

สมาคมไล่จับผู้ชายไฮโซ

สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
มาใส่ไข่บันเทิงกันค่ะ
สองเรื่องราวของสองนางเอกเพื่อนรัก
นางเอกใสแบ๊ว แล้วก็นางเอกหน้าดุ
ที่พักหลังเนี่ยชอบตั้งสมาคมนะยะคุณไอ้ม้า
ไล่จับผู้ชายไฮโซ

มีสิพวกลูกขั้นหลานเธอทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเนาะ
หน้าสื่อมวลชนก็วางตัวเป็นว่า

ทั้งที่มีหนุ่มทั้งนอกและในวงการ

แต่พอสัมภาษณ์จบปุ๊บโอ้โหมือถือนี่ก็หยิบ
มือถือขึ้นมาปั๊บส่งข้อความหยอดความหวาน

น่ากลัวนางน่ากลัวนางตกใจเห็นไหมล่ะ
โอ้ยรุ่นหมาตกใจ

ค่ะโอเคโอเคตกใจค่ะคุณแม่แล้วยังไงต่อตกใจแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก
นางชอบล่อเหยื่อผู้ชายเขาล่อกันยังไง

ว้ายคุณแม่ ล่อเหยื่อผู้ชายทันที
ตอนนี้มีผู้ชายตกอยู่ในท้องนางเนี่ยอยู่ในสังกัด

และที่เลิศที่สุดนางสามารถมีการบริหารจัดการ

อันนี้นางบริหารจัดการลำดับโปรไฟล์ผู้ชายด้วยนะคะ
ว่าการศึกษาหน้าตาฐานะ
คนไหนดีคนไหนเด็ดคนไหนอะไรไง
นางจัดแจงสกินเสร็จหมดเรียบร้อย
ยิ่งเดี๋ยวนี้พอมีเวลาว่างจากถ่ายละคร

เล่นกันเป็นประจำเลยแหละสร้างความเจ็บช้ำให้บรรดากิ๊กในวงการเป็นประจำ
จนตอนนี้ดาราชายในวงการเขารู้กิตติศัพท์ของนางไปทั่วว่าพักหลังๆเนี่ยเลยไม่มีดาราชายเนี่ย
ใครหน้าโง่เข้ามาเป็นเหยื่อของนางเลย นาง อ้าว ทำไมเอาดาราชายไปทำไม
หลังนางก็บอกโอเคแหละ นางจะต้องหาไฮโซแล้ว แต่ที่เด็ดที่สุดอย่า
แล้วก็เต้าประเด็นถามตามงานอีเวนต์
ได้ข่าวว่าคนนั้นลูกชายคนนี้ไฮโซ

แล้วนางก็จะทำท่าเขิน

ไม่ทันมองอะ ก็อ๋อ

ไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆอะไร เอาฟังก่อนฟังก่อน เรื่อง
ของเรื่องนางก็จะมีลองดูว่า

นางก็จะต้องตอบอุ้ยตอนนี้ผู้ชายคนนั้นจีบ

นั่นนางอมแล้วล่ะค่ะนางไม่ตกใจค่ะนั่นนางอม

นางจะเป็นไงคะ ก็ก็ก็ไม่ได้คุยนะคะ คนคนหนึ่งจะแบบลุคแมนแมนแบ๊วๆใสๆหน่อยว่าแบบว่าแบบดูเป็นแบบผู้ชายสู้คนหน่อยก็แบบ
ก็ไม่นะก็แบบก็ ไม่หรอกค่ะเพื่อนกันเพื่อนกันแต่พออีกคนนึงนางเอกหน้าดุก็จะแบบ อ๋อก็ก็เป็นเพื่อนกันค่ะคุยกันแบบไป เรื่อยๆ แต่เขาจะ ตบหน้าหล่อนก่อนช่วงเอียงคอเนี่ย แต่พอแต่พอจี้นะแต่พอจี้ไปเรื่อยว่าเห็นไปเจอคนนั้นนะคะ อ้าย เสียงหลง เสียงหลงเริ่มโกรธเริ่มโกรธแต่แบบแต่แต่ออกอาการได้ก็แบบ เริ่ม

แต่เห็นมีบอกว่าส่งข้อความหาข้อความหากันนะ
แล้วผู้ชายที่เราคบอยู่เนี่ยจะโกรธไปเลยไปตามหาที่บ้านไปเจอแล้วแบบเขาก็นี่เลยโอ๊ย ไม่ใช่หรอก บ้า อย่างเงี้ย อืม ใช่ เออเออนางร้อง โอ๊ยอย่างนั้นเลยเหรอเออ แต่เสียงหล่อนนี่น่าตบ

ไม่จริงค่ะเป็นเพื่อนฉันจะบอกบทแล้วเธอเล่นนะ
งจี้ไม่จริงค่ะ เป็นเพื่อนของเพื่อนที่ ไม่จริงค่ะ
รู้จักกันค่ะ เป็นเป็นเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักกันอีกทีนึงค่ะ

นางก็จะอะไรแบบไม่ทันคิด ไม่ทันคิดไงคือลำดับบทไม่ทัน
นางจะตอบแบ๊วใสนะเป็นแบบว่าที่แท้เนี่ยยังมีแบบคนมาถามนางเยอะนางก็ยิ่งชอบ

เรื่อย คนนี้ก็เป็นไฮโซ คือเลือกแล้ว
แหละที่นางเข้าสู่วงการมายาได้เต็มร้อยจริง
เขาบอกพอนักข่าวบางคนถามไม่ตรงใจนะเป็นเมื่อก่อนนางก็จะยิ้มสู้
แต่เดี๋ยวนี้นางเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ว่ะ

นางมีจิกกัดไม่ขอตอบก็มีนะคะ
ก็อย่างนี้ก็วันหลังก็ถามอย่างนี้ไม่ตอบนะคะ กัดฟันเลย

ถ้าถามแบบนี้ไม่ตอบนะ นางกัดฟันเหรอ นางทำอะไรมานางกัดฟันนาง กัดฟันตอบเลยเหรอ

เออก็ดีค่ะเสร็จเอาไมค์ม้วนสายไมค์เก็บ

นี่กลับบ้านแม่ต้องถามแน่เลยว่าใครเนี่ย
ก็อย่างว่าพอดังปั๊บก็เป็นอย่างนี้ทุกลาย
จะแรงจะแลดจะเหวี่ยงอยากทำอะไรก็เอาที่สบายใจเนาะ
วันไหนพลาดขึ้นมาระวังโดนเหยียบซ้ำนะจ๊ะ

พี่เมย์ก็รู้จัก เอาอีกแล้วไป เดี๋ยวเขาก็โทรมาหาหนูอีก โอ๊ยอย่าสิ
ทั้งหมดทั้งมวลฟ้องอะกล้องซูมไปฮะ
แองจี้พร้อมขึ้นศาล
หนูไม่ได้พูดถึงใครนะคะ หนูก็เอามาจากในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ
นี้หกโมงเช้าเราสามคนมาเจอกับท่านผู้ชม
ปลุกท่านผู้ชมถึงเตียงเลยนะฮะ จะนอนที่นี่เลยเนี่ย
วันนี้เป็นยังไง เนาะ ไปก่อนแล้วค่ะ

สวัสดีค่ะ